เหตุการณ์นี้ค่ะกลางทุ่งนาเลยนะคะที่จังหวัดนครพนมคือตำรวจเนี่ยพยายามที่จะไล่ตามจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาคดียาเสพติดแต่ผู้ต้องหาคนนี้หนีไปอยู่กระท่อมกลางทุ่งนา ครับ

นี่ค่ะตำรวจเองก็เจ็บนะคะคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมคะในมือของผู้ต้องหาเนี่ยมีมีดอยู่ตำรวจก็ถูกฟันได้รับบาดเจ็บ
แต่สุดท้ายที่จับได้เนี่ยค่ะตำรวจยิงเข้าที่ขาของผู้ต้องหานัดหนึ่งก็เลยล้มลงแล้วก็รวบตัวได้
เขาก็หนีตำรวจนะคะพอตำรวจประชิดตัวเข้าใกล้แล้วเนี่ยหันกลับมาสู้
ตำรวจโทปวริศผู้บังคับหมู่งานสืบสวนล้มไปเลยนะคะ
สิบตำรวจโทปวริสคนนี้แหละค่ะเป็นคนที่ยิงปืนตอนแรกยิงขู่ก่อน
แต่นายวุฒิพันธ์ไม่กลัวก็ยังพุ่งใส่ตำรวจ
จังหวะนั้นร้อยตำรวจเอกศิลาวุฒิรองสารวัตรสืบสวน
ดาบตำรวจปฏิวัติผู้บังคับหมู่งานสืบสวนก็มาช่วย

สิบตำรวจโทปวริสคนนี้เจ็บนะคะ
คนร้ายเอามีดฟันเขาที่หัวเขาที่ตัวด้วยค่ะ
สุดท้ายเลยตัดสินใจว่าต้องยิงใส่ขาแล้วแหละเพราะว่าเอาไม่อยู่
ยิงใส่ขาไปนัดหนึ่งนายวุฒิชัยก็ล้มลงก็รวบตัวได้
นำส่งโรงพยาบาลนาว่ากลางทุ่งนาที่อำเภอนาว่านครพนมเลยอะค่ะ
ทีนี้พอควบคุมตัวผู้ต้องหาได้ก็ต้องไปตรวจค้นที่กระท่อมกลางทุ่งนาที่ผู้ต้องหาเขาไปหลบอยู่ก่อนหน้านี้นะคะ
คาดว่าจะไปพักอยู่ที่นั่นแล้วก็คงจะมีหลักฐานอะไรอยู่ที่นั่น
ปรากฏว่าก็ยึดปืนได้หนึ่งกระบอกเป็นปืนแก๊ป
นายวุฒิชัยคนนี้เป็นผู้ต้องหาตามไหมจับสารจังหวัดนครพนม
ลงวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนปี หกสี่ คดียาเสพติดและคดีเกี่ยวกับเรื่องของจราจรนะคะ
รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่ก็เลยบอกว่า
คือชุดสืบสวนสพนาว่าเขาสืบรู้ว่าผู้ต้องหาคนนี้
หนีไปอยู่กระท่อมกลางทุ่งนาวางแผนจับกลุ่มเป็นไปตามยุทธวิธีของตำรวจนะคะ
ก็ป้องกันไม่ให้คนร้ายหนีต่อแล้วอาจจะเข้าไปในพื้นที่ชุมชนแล้วมันอันตราย
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสี่มอบหมายผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครพ
นมไปเยี่ยมให้กำลังใจตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บนะคะ
แล้วก็มอบเงินสนับสนุนในการปฏิบัติงานค่ะร้อยตำรวจเอกศิลาวุฒิ
เจ็บดาบตำรวจปฏิวัติก็เจ็บหมายความว่าก็เจ็บกันหมดเลยอะตำรวจที่ไปพยายามจะรวบตัวผู้ต้องหารายนี้นะคะ
จังหวะตรงนี้เห็นไหมฮะ ใช่ค่ะโดนกันหมดเลย
เพราะว่าตำรวจนอกเครื่องแบบ อืมโอ้โหอันตรายจริงนะ